การแก้ปัญหาต่อนางองซานซูจี
โดยจะขอให้มีการผ่อนปลนบันทึกข้อตกลง

เปิดศูนย์บริการทำหนังสือเดินทาง
และต่อวีซ่าทำงานในไทยตามจุดชายแดน
เพื่อที่จะลดค่าใช้จ่ายในการเดินทางกลับพม่า
ติดตามเรื่องนี้จากคุณนันทพรธาวระครับ
การสอนวิชาภาษาไทยให้กลุ่มแรงงานชาวพม่า

ที่มูลนิธิเครือข่ายส่งเสริมคุณภาพ
ชีวิตแรงงานจังหวัดสมุทรสาคร
พยายามส่งเสริมให้ความรู้กับแรงงานกลุ่มนี้
เพื่อเพิ่มศักยภาพการสื่อสาร
หนึ่งแนวทางลดปัญหาการถูกเอารัดเอาเปรียบ
จากนายจ้างผู้ประกอบการ

ผู้อำนวยการมูลนิธิเครือข่ายส่งเสริมคุณภาพชีวิตแรงงาน
ยอมรับว่าแต่ละวันได้รับเรื่องร้องเรียนมากกว่า หนึ่งร้อย เรื่อง
กว่าร้อยละแปดสิบเป็นปัญหาแรงงานถูกนายจ้างเอาเปรียบ
ทั้งสวัสดิการค่ารักษาพยาบาล
หรือแม้กระทั่งการกดอัตราค่าจ้างงาน
ปัญหาเรื่องค่าแรงค่าจ้างเนี่ยตอนนี้มาแรง
แมลงแม้ว่ารัฐบาลไทยจะมีการบังคับให้นายจ้างทุกคน
ปฏิบัติตามเรื่องของตามกฎหมายคุ้มครองแรงงานแล้วเนี่ย
เรื่องนโยบายค่าแรงขั้นต่ำสามร้อยบาทเนี่ยก็ยังไม่ถ้วนทั่วเท่า
เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์เรื่องค่าจ้างค่าแรงที่ไม่เป็นธรรม
ก็เป็นเสียงจากแรงงานที่อยู่ชายแดน
ที่เขาบอกว่าเออตรงนี้จะทำยังไง
จากข้อมูลกรมการจัดหางานกระทรวงแรงงาน พบว่ามีแรงงานสัญ
ติพม่าได้รับอนุญาตทำงานในประเทศไทยรวม หนึ่งล้านสี่แสนห้าหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยสามสิบเจ็ด คน

ที่อาศัยอยู่ในสมุทรสาครมากกว่า สองแสน คน

จังหวัดสมุทรสาครของนางองซานซูจีในครั้งนี้
เป็นการสร้างความหวังให้กับแรงงานเมียนมาร์ในพื้นที่ค่ะ
ที่จะได้เห็นความร่วมมือระหว่างรัฐบาลไทยกับรัฐบาลเมียนมาร์
ในการผลักดันแก้ปัญหาแรงงานข้ามชาติ
ให้มีการจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย
ซึ่งจะมีผลช่วยแก้ปัญหาต่าง
ในเรื่องของการกดค่าจ้างแรงงาน
และการถูกเอารัฐเอาเปรียบจากนายจ้างค่ะ
ทั้งนี้ยังรวมถึงสวัสดิการและคุณภาพชีวิตของแรงงานเมียนมาร์ที่จะดีขึ้น
การพบป่าแรงงานชาวพม่าที่ห้องประชุมตลาดทะเลไทยในวันพรุ่งนี้
คาดว่าจะมีแรงงานหลายหมื่นคนมารอพบนางองซานซูจี
ซึ่งกำหนดให้ตัวแทนแรงงานเข้าพบได้ไม่เกิน ห้าร้อย คน
หนึ่งในจำนวนนั้นคือนายเซนเท ประธานเครือข่ายเพื่อสิทธิแรงงานข้ามชาติ
โดยเขาเตรียมเสนอให้เปลี่ยนแปลงขั้นตอนการทำหนังสือเดินทางและต่อวีซ่า
ได้รับวีซ่าทำงานครั้งละสองปีต่ออายุได้ไม่เกินสี่ปี
ซึ่งกำลังจะครบกำหนดในปีนี้
ในประเทศไทยก็มีกฎหมายแรงงาน หลายฉบับนะครับ
ที่ให้สิทธิกับแรงงานข้ามชาตินะครับ
เท่าเทียมกับแรงงานไทยมีอยู่หลายฉบับอยู่
แต่ทำเป็นจริงเนี่ยทำทำปฏิบัติก็ ก็ไม่ค่อยได้ ไม่ค่อยได้นะครับ
อย่างเช่น ค่าจ้างขั้นต่ำที่รัฐบาลกำหนดนะครับ
หรือว่าค่าโอที
สำหรับการมาเยือนไทยอย่างเป็นทางการครั้งนี้
ถือเป็นการกระชับความสัมพันธ์ระหว่างไทยและพม่า
ซึ่งมีประเด็นเรื่องแรงงานข้ามชาติเป็นปัจจัยสำคัญ
ต่อความร่วมมือของทั้งสองประเทศ
และจะสะท้อนปัญหาแรงงานจากเสียงของชาวพม่าโดยตรง
นันทพรธวระ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน